ช่วงนี้นะฮะเราอยากจะช่วยเหลือจริงกับผู้ประกอบการร้านค้านะครับ

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครที่ขายของขายอาหาร
และวันนี้บอกเลยว่าสายแซ่บห้ามพลาดเลยจ้า
ร้านน้ำพริกปากแดง
บอกเลยว่าปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะจ๊ะ
เพราะว่าน้ำพริกร้านนี้เขาเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาเอง
โดยเฉพาะน้ำพริกกากหมูกรอบ
เขาจะใส่กุ้งฝอยกระเทียมแล้วก็ใบมะกรูด
รสชาติเนี่ยนะก็จะเค็มเผ็ดไม่หวานนะ

สะอาดเก็บได้นานไม่เหม็นหืน
รับประกันหลังการขายกินจนกว่าจะหมด

ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งได้เลย
ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอด้านล่างได้นะคะ

ใครถ่ายไม่ทันหรืออยากจะดูเอ๊ะมีร้านอื่นอีกไหม
ที่เราฝากเอาไว้กับทางไทยรัฐทีวีก็ไปดูก็ได้นะครับ
แฟนเพจไทยรัฐทีวี
หรือใครอยากจะให้เราโปรโมทให้

แต่ขอแค่หนึ่งนาทีไม่เกินนั้น
อินบล็อกมาเลยนะบอกชื่อรายละเอียดสินค้าสถานที่ตั้ง
และช่องทางในการจัดจำหน่ายอย่างที่บอกไป
ย้ำตรงนี้อินบล็อกเข้าไปเดี๋ยวทีมงานจะจัดสรรให้คุณเองนะจ๊ะ
พวกเราจะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าแบบฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ